บ้านของคุณการคุณเสกแล้วก็น้องเสือหน่อย
ใช่ค่ะไม่รู้ว่าจะเป็นศึกในครอบครัวสุขพิมาย
ระหว่างแม่กับแฟนของลูกชายหรือว่าแม่กับลูกชายหรือเปล่า
มีการโพสต์คือเป็นโพสต์เนี่ยรูปนี้เลยเห็นไหม
เปิดวาร์ฟแฟนสาวเป็นรูปน้องเสือคู่กับผู้หญิง
แล้วก็ผู้หญิงที่ถ่ายรูปเดี่ยว
ในโพสต์เนี่ยนะคะเขียนระบุเอาไว้โอ้โหคุณผู้ชมยาวมาก

ซึ่งใจความหลักเนี่ยคือเขาโพสต์บอกว่า
ผู้หญิงคนนี้ในรูปเนี่ยนะเข้าออกบ้านเรามาพักใหญ่

มีการล่อลวงลูกสาวลูกชายหายออกไปจากบ้าน
แล้วก็บอกด้วยว่าทรัพย์สินในห้องนอนหายไปมีอะไรบ้าง
มีสมุดธนาคารเล่มหนึ่งมีเงินสิบกว่าล้าน
แล้วก็มีเงินสกุลต่างประเทศ
ซึ่งตอนนี้ค่ะมีการไปแจ้งความเอาผิดไว้แล้ว
หลังจากนั้นก็เป็นข้อความด่าทอผู้หญิงในรูปนี้ค่ะ

คนไปคอมเมนต์เพียบจริงคุณผู้ชม
ในนั้นที่คอมเมนต์เนี่ยคือใครรู้ไหม
คือน้องเสือค่ะน้องเสือเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ว่าไม่ใช่เลยทำแบบนี้ได้ไง
แล้วก็มีการโพสต์ไอจีสตอรี่เหมือนกับเป็นการต่อว่า
คนที่โพสต์ข่าวนี้บอกว่ามันเป็นเฟคนิวส์
ส่วนทางผู้หญิงแฟนของน้องเสือเองเนี่ยก็ลง ไอ จี Story เหมือนกัน
มีทั้งรูปไปฉลองคริสต์มัสด้วยกันกับน้องเสือ
แล้วก็บอกว่าสิ่งที่บุคคลที่สามได้กล่าวหาเนี่ยไม่เป็นความจริงอันนี้
คือคือน้องเสือก็เหมือนเหมือนพูดว่าไม่ใช่คุณการเหรอ?
ไม่ใช่แม่เป็นคนโพสต์เหรอหรือว่าไงเป็นบุคคลที่สาม
คือเรื่องนี้ต้องไปถามจากคุณการไง ทางคุณแจ๊กกะรีนเนี่ยไลน์ไปถามคุณการ เออ
คุณการบอกแบบนี้โพสต์ยาวทั้งหมดเนี่ยพี่เป็นคนโพสต์เอง
เอาเหรอคือคำถามแรกที่คุณแจ๊กกะลีนทีมข่าวบันเทิงของเราถาม
พี่การพี่การเป็นคนโพสต์ถึงแฟนลูกชายเองหรือเปล่า
หรือนั่นเป็นบุคคลอื่นที่แอบอ้างว่าเป็นเฟสของพี่การหรือเปล่า
สรุป คือพี่การบอกว่าพี่การโพสต์เอง
แล้วก็เลยถามไงอุ๊ยพี่ไม่กลัวโดนเรื่องฟ้องร้องเหรอ
เพราะว่าแบบเอาจริงด่าผู้หญิงแรงมาก
ทีนี้พี่การบอกว่าเชิญเลยคือเป็นมวยคนละรุ่นเดี๋ยวจะได้รู้ว่าใครเป็นใคร
แล้วเราก็เลยถามไงว่าเอ๊ะแล้วตอนนี้พี่เคลียร์กับน้องเสือหรือยัง
นี่มองหน้ากันติดไหมเนี่ยแม่ลูกมีปัญหาระหว่างแฟนของลูกอีก
แล้วน้องเสือมาด้วยเดี๋ยวเสือเนี่ยจะให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน

แล้วมันจะเป็นศึกวิวาทะระหว่างแฟนลูกชาย

รอดูหกโมงเย็นแซ่บแน่นอนคุณผู้ชม
บางคนก็จะมึนหัวกับครอบครัวนี้ซะหน่อย